มีนักศึกษาสาวคนหนึ่งไปเจอภัยสังคมเข้า ค่ะ
ไปที่ร้านสะดวกซื้อแล้วมีผู้ชายคนนึงเอามือถือเนี่ยเดินตามถ่ายภาพเธอ
เธอก็ไปไล่จนได้โทรศัพท์มาแล้วก็บังคับให้บอกรหัสแล้วก็เปิดดูข้างในมีภาพเธอจริงนะ
แต่สุดท้ายเนี่ยน้องเขาบอกว่าพอแจ้งตำรวจไปเนี่ย
ทำไมตำรวจถึงบอกว่าจับไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
เขาตั้งโทรศัพท์ไว้แล้วยิ้มมองหลายรอบแล้ว เนี่ย เห็นปะเห็นปะเห็นหนูมองปะจนตกใจอะว่ามองอะไร ก็ไม่ได้อนาจารอะไรนะ แล้วดูถ่ายใครบ้างเนี่ย ถ่ายเยอะมากแล้วมันใช่ไหมเนี่ย เนี่ย อะก็ลบข้อมูลออกก็จบครับไม่เป็นไรครับแล้วถ่าย มันไม่ได้ง่าย มันไม่ได้ง่ายอะปัญญาอ่อน นี่ฮะ
นี่ตอนแรกที่น้องเขาเอาโทรศัพท์มาได้แล้วก็บอกให้เปิดให้ดูแล้วเอารหัสมา
และผู้ชายคนนี้บอกก็เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวเปิดภาพให้ดู

คือให้ไปก็คว้าไปวิ่งหนีทำยังไงเลยพาเข้ามาในร้านสะดวกซื้อนะฮะ
พนักงานร้านคนแถวนั้นก็มาช่วยกันเต็ม
ศูนย์อะไร ผู้ชายคนนี้ยอมบอกรหัสนะครับ
เปิดเข้าไปดูในคลังภาพเนี่ยที่มีรูปภาพเนี่ย มีภาพของน้องและภาพของผู้หญิงคนอื่นๆด้วย
นี่นะฮะแล้วผู้ชายคนนี้เดี๋ยวดูเสื้อที่ใส่นะครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะเหมือนเสื้อของกองทัพเลย
สีเขียวเขียวเสื้อยืดมีตัวเลขหนึ่งทับหกสิบ
ทุ่มเมื่อวานนี้นะครับร้านสะดวกซื้อหน้าซอยรังสิตพิรม
ใกล้กับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี
คือน้องนักศึกษาสาวเนี่ยบอกว่าตอนที่เข้ามาซื้อของเห็นผู้ชายคนนี้
เอาโทรศัพท์มือถือมาแอบเดินตามแล้วก็ถ่ายภาพตลอดทาง
แล้วทำท่ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ดูพฤติกรรมแบบแปลกมีพิรุษน่าสงสัย
จนมั่นใจว่ามาเดินตามแอบถ่ายน้องเขาแน่ก็เลยปรีเข้าไปไปแย่งโทรศัพท์มา
แล้วก็อย่างที่เห็นแล้วบังคับให้บอกรหัสเปิดหน้าจอ
พบว่ามีรูปน้องจริงนะครับ แต่มันไม่มีภาพแบบต่ำแบบใต้กระโปรงเลย
เป็นลักษณะเห็นขาเห็นต้นขา นี่นะ แล้วมีภาพของผู้หญิงคนอื่นๆด้วย
พอเห็นอย่างนี้ผู้ชายคนนี้บอกเอาก็ลบไปสิครับ ทีแรกทีแรกน้องเขาจะลบนี่นะ
เอามีภาพคนอื่นด้วยเนี่ย นายคนนี้บอกเอาคนอื่นอย่ามาลบนะครับ
พ่อเป็นแฟนผม น้องบอกใช่เหรอทำไมแฟนมันเยอะอะไรขนาดนี้
มาหลายคนเหลือเกินสุดท้ายเนี่ยน้องเขาก็ไม่ยอมให้ไปไหน
แล้วก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อให้มาควบคุมตัวไปดำเนินคดี
อันนี้น้องเขาบอกนะน้องเขาบอกเขารอตั้งนานตำรวจไม่มานะฮะ
คนร้ายมันก็ไม่รอเหมือนกัน มันทิ้งโทรศัพท์แล้วก็หนีไปเลย
น้องก็เลย เอาโทรศัพท์มือถือที่มีเนี่ย เป็นหลักฐานไปแจ้งความที่โรงพักแทนนะครับ
นักศึกษาสาวคนนี้บอกว่าถ้าตำรวจมาที่เกิดเหตุทันทีป่านนี้ได้ตัวคนร้ายไปแล้ว
แต่น้องรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะว่ามันเห็นหน้าเห็นตาน้องหมดแล้วไง
น้องก็เลยเอาหลักฐานที่มันทิ้งเอาไว้คือโทรศัพท์มือถือเนี่ย ไปโรงพัก
พอไปถึงโรงพักตำรวจบอกอ๋อนายคนนี้เหรอไม่ใช่ทหารหรอก
แล้วชื่อจริงก็ไม่ใช่ชื่อที่อยู่กับเสื้อด้วยไม่รู้ว่าไปเอาเสื้อที่ไหนมา
ไปเอาเสื้อของทหารหรือเสื้อของใครอะไรยังไงมา
เป็นคนงานก่อสร้างอยู่แถวนวรรณครที่ปฐุมธานีนี่แหละ
นี่แสดงว่าก่อเหตุมาบ่อยหรือยังไง ตำรวจเห็นหน้าแล้วอ๋อเลยรู้เลยอะ
บอกอ๋อไม่ใช่ทหารหรอกเป็นคนงานก่อสร้าง น้องบอกน้องก็ยิ่งข้องใจ
โอ้โหตำรวจรู้ประวัติขนาดนี้ถึงขั้นรู้ที่ว่าเป็นคนงานก่อสร้าง
ทำงานอยู่ตรงไหนอะไรยังไง แล้วในช่วงที่น้องมาแจ้งความเนี่ย
ยังต่อสายโทรศัพท์ไปคุยกับคนก่อเหตุอีก อันนี้น้องเขาอ้างอย่างนี้นะ
แล้วไอ้คนก่อเหตุเนี่ยโมโหใส่กลับมาอีก พร้อมฝากคำขู่มาถึงนัก
ศึกษาสาวบอกอย่าให้เจอนะระวังให้ดี น้องก็เลยถามตำรวจว่า
พี่แล้วอย่างนี้หนูจะทำยังไงจับเขาไม่ได้เหรอตำรวจบอกว่าจับไม่ได้
มันต้องให้ละเมิดมากกว่านี้ก่อน ถึงจะจับได้ เอาลองฟังน้องเขาก่อนนะฮะอืม
พอฟังตำรวจพูดแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
รวบรวมสติที่มีหันไป บวกกับอยากให้ตำรวจมานะ
ตอนนั้นเขามาเขามาไม่ได้ แล้วพอไปแบบนั้นอีก
แล้วก็เจอเขาหมดเลยหนูรู้สึกว่า หนูเฟลมากเอ่อ
คนร้ายอะเขาโมโหด้วยนะคะคือพี่ตำรวจโทรไปคุย
เขาโมโหเขาบอกถึงว่าไปบอกอีบ้านั้นให้หยุดหยุดบ้าก่อน
อะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าหนูกลัวมากที่หนูรู้สึกว่า
ถ้าหนูออกมาจากตรงนั้นแล้วหนูพบเจอเขาอีก
หรือเขาตามอีกหรืออะไร มันจะเป็นการไม่ดีต่อหนู
ร้ายแรงกว่านี้แน่แน่อะไรอย่างเงี้ย อ่า คือตำรวจยืนยันกับน้องว่า
ไม่ใช่ทหารนะเป็นคนงานก่อสร้างค่ะแต่น้องเขาก็ติดใจตรงที่ว่า
ดำเนินคดีอะไรไม่ได้เลยเหรอ แถมมาขู่น้องเอาไว้อีก
แล้วเกิดเจออีกจะทำยังไงค่ะคือพี่ตำรวจที่ปฐุมธานี
ว่าทางหนึ่งเก้าหนึ่งที่น้องบอกโทรไปแจ้งเหตุตอนแรกเนี่ย
จะมีอะไรชี้แจงหรืออธิบายเพิ่มเติมบอกเราได้นะฮะ
จะได้สื่อสารให้ให้เข้าใจกันเออเผื่อจะสื่อสารเข้าใจผิดพลาดอะไรยังไง
ก็ว่ากันไปแต่น้องนักศึกษาสาวคนนี้เนี่ย
บอกว่าจากนี้ไปเนี่ยเธอจะอยู่ยังไง
เรื่องแบบนี้มันมันขวัญเสียเลยนะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงกับเธอมาก เธอก็อยากเตือนภัยทั้งนักศึกษา
หรือว่าผู้หญิงที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันเพราะว่าคนร้ายเนี่ยอยู่ในพื้นที่

ที่มีสติและกล้าที่จะหันไป บอกเขาว่าพี่ทำแบบนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย อยากจะออกมาเตือนทุกคนให้ ให้มีสติในการนั่งหรือการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
เผื่อใครพบเจอนะฮะคงต้องทำแบบที่น้องบอกต้องระวังตัวกันเองก่อนละ